ไปดูเรื่องนี้กันบ้างเปลี่ยนอารมณ์ทางม้าลายปกติที่เราเห็นก็จะเป็น
ขาว ดำ แต่ที่นี่โอ้โห มาหมดทุกสีเลยครับ ขาว ดำ

ทางม้าลายเขาบอกให้ชะลอให้จอดให้คนข้าม ค่ะ
จัดไปเลย มีสีอะไรบ้าง หลากสี โอ้โห
เป็นทางม้าลายแบบสายรุ้ง สวยงาม
ไม่จอดให้มันรู้ไป เออ
จริงนะถ้าขับมานะเหยียบเบรกดังเอี๊ยดเลยนะ
สวยอะสะดุดตา จริงครับที่นี่ฮะ
เจ้าหน้าที่เทศบาลนครอุบลราชธานีเขาเร่งปรับปรุงทางม้าลายบนถนน
ราชบุตรตัดกับถนนศรีนรงค์ในตัวเมืองอุบลราชธานีนั่นแหละ
เป็นแบบนี้เลย รวมทั้งหมดอ่ากี่สีดี
สิบสอง ไม่ต้องมานั่งนับหรอกครับผม ต้องนั่งนับอะ
ผมอ่านให้แล้วครับมีในสคริปต์ครับสิบสองสีฮะ
คือแต่มันก็มีซ้ำกันแหละแต่รวมทั้งหมดสิบสองสีนะคะ
เขาบอกว่ามันจะกลายเป็นแลนด์มาร์คสำคัญแล้ว
ให้คนมาถ่ายรูปกันอะทำยังไงล่ะ

แล้วรถจะยังไงล่ะคะ ไม่ได้
ไม่ได้ถ่ายจากแบบข้างนอกดีกว่า
ตรงริมทางทางเท้า
เออ ถ่ายจากตรงนั้นดีกว่าเพื่อความปลอดภัย
อะ ทั้งหมดทั้งมวลครับที่เขาทำแบบนี้
เพื่อความปลอดภัยของประชาชนจริงนะ
เพราะอย่างที่เราเห็นครับขาวดำไม่ยอมจอด
อันนี้เรื่องจริงนะเราก็อ่านข่าวกันมาเยอะ
ผมเข้าใจหลายคนมีวินัยจราจรที่ดี
ชะลอแล้วก็หยุดให้คนข้ามก่อน

หลายคนเริ่มทำเป็นพฤติกรรมที่คุ้นชิน
แต่บางคนก็ยอมรับจริงว่ายังเหยียบส่ง
เห็นจังหวะรถมันยังไงถนนมันโล่ง
แล้วพอเจอกับทางม้าลายไม่ยอมชะลอมันเยอะยังมีอยู่

เพราะฉะนั้นนะฮะเราเอามาให้ดูกันเนี่ยอย่าเพิ่งเบื่อ
ร่วมกันปลูกจิตสำนึกครับ
เห็นทางม้าลายชะลอก่อนเลย ปลอดภัยที่สุดนะครับจริง
ไม่ใช่แค่เฉพาะรถนะคนด้วยผมแนะนำนะ
ตอนข้ามทางม้าลาย อะอย่างน้อยถ้ามีรถคันหนึ่งชะลอแล้วก็
คุณค่อยข้ามนะไม่ต้องถึงขั้นวิ่งนะ

สองบางทีรถคันอื่นเขาอาจจะไม่เห็นว่าเรากำลังข้าม
ถูกเพราะฉะนั้นค่อยเดินข้ามไป
แต่อย่างนี้ขอขอบคุณไอเดียดีๆอย่างนี้ด้วยจากสำนักงานเทศบาลนครอุบลราชธานีเขาที่เขามีไอเดียในการปรับปรุงภูมิทัศน์แล้วก็เปลี่ยนทางม้า
สะดุดตาแบบนี้ครับ อ่าสวยงามด้วยเข้ากับกระแสเรื่องของความหลากหลายทางเพศด้วย
ถูกต้อง Pride Month อ่าเยี่ยม ที่สุดเลยนะคะ